ไปดูข่าวที่คุณนัทพงศ์เกริ่นไว้ก่อนปิดเบรกเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เรื่องของหนูน้อยสองคนที่ น้องทั้งสองคนก็ติดโควิดนะคะ
แล้วก็เฝ้าศพคุณยายซึ่งเสียชีวิตจากโควิด
โดยที่น้องเองก็ไม่รู้ว่าคุณยายได้จากไปแล้ว
เพื่อนบ้านเนี่ยทนไม่ไหวต้องเสี่ยงภัยไปอุ้มน้องทั้งสองคนออกมาค่ะ
นี่เป็น เอ่อเรื่องราวที่ทางเพจข่าวนนทบุรีได้นำมาลงเพื่อที่จะเผยแพร่นะคะ

ที่ตำบลบางกระสออำเภอเมืองนนทบุรีบ้านหลังนี้เนี่ยมีหญิงอายุห้าสิบเก้าปีนะคะ
แต่เธอน้ำหนักเยอะ๑๒๐กิโลกรัมนะคะ
แล้วเสียชีวิตในบ้านตั้งแต่หกโมงเช้าของเมื่อวาน
แต่ว่ายังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาเก็บศพเลย
ก็เป็นภาพที่น่าสลดหดหู่เพราะว่าในบ้านเนี่ยมีเด็กนะฮะ
ขวบครึ่งนะคะแล้วก็เด็กวัยเจ็ดขวบอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ
น้องสองคนนี้เนี่ยอยู่ด้วยกันในบ้านแล้วก็ไม่ทราบว่ายายของเธอเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
สุดท้ายเนี่ยน้องน้ำนะคะอายุสิบหกปีก็อยู่บ้านติดติดกันตัดสินใจค่ะสวมถุงมือแล้วก็เข้าไปอุ้มนะคะ
น้องม่อนอายุขวบครึ่งกับน้องพลอยอายุเจ็ดขวบซึ่งทั้งสองคนก็ติดโควิดนะคะ
อุ้มออกมาจากศพคุณยายเพราะว่าทนสภาพไม่ไหวนะคะ
เธอเนี่ยบอกว่าก็กลัวนะคะกลัวว่าจะติดเชื้อแต่ว่าดูแล้วเนี่ยในบ้านหลังนี้ตอนนี้ไม่มีใครดูแลน้องสองคนนี้ได้เลยก็ตัดสินใจเข้าไปอุ้มออกมาไว้ข้างนอกนะคะ
มีเพื่อนบ้านอีกคนนึงก็เข้าไปช่วยด้วยนะคะแล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าผู้เสียชีวิตก็คือนางวิภาวงพิทักษ์ค่ะ
แล้วคือบ้านนี้เขาอยู่ด้วยกันเจ็ดคนพ่อแม่ลูกชายลูกสะพ้ายลูกสาวน้องพลอยแล้วก็น้องม่อนติดเชื้อกันทั้งหมดเลยค่ะติดทั้งบ้านเลยสี่คนถูกส่งตัวไปรักษาแล้ว
เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้เนี่ยก็ล่าสุดเหลือเพียงคุณยายกับหลานอีกสองคน คุณยายมาเสียไปนะคะแล้วก็มีน้ำหนักมากมีโรคประจำตัวหลายโรค
เพื่อนบ้านก็แจ้งไปที่มูลนิธิแล้วแต่ไม่มีรถมารับศพเลยมีแค่ตำรวจและแพทย์จากสถาบันนิติเวชมาตรวจแล้วก็กลับออกไป

ก็มีรถตู้ของมูลนิธิสยามนนทบุรีเดินทางมานำร่างของผู้ตายใส่โลงนำไปเผาที่วัดราชประคองธรรมที่บางใหญ่นนทบุรีเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เตรียมตัวรับน้องทั้งสองคนไปรักษาตัวภายในวันนี้นะคะ
ก็จะนำตัวไปรักษาในกรุงเทพซึ่งเป็นที่เดียวกับที่แม่ของน้องทั้งสองคนรักษาตัวอยู่นะคะ
ล่าสุดทีมข่าวของเราสอบถามไปที่อบจนนทบุรีค่ะ
เรื่องของการนำน้องทั้งสองคนไปรักษานะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้รับการชี้แจงหรือติดต่อกลับมาค่ะ
เดี๋ยวเราจะตามต่อนะคะถ้ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะนำมารายงานให้ทราบค่ะ
คลิปต่อไปนี้หดหูใจไม่แพ้กันครับคุณผู้ชมครับ
กรณีที่ผู้หญิงท้องแก่แปดเดือนกับลูกเล็กได้ติดโควิด
แล้วขอความช่วยเหลือนะฮะอยู่ในแฟลตเคหะคลองสี่ลำลูกกา
แต่ว่าโรงพยาบาลปฏิเสธการรักษาในตอนแรกครับ
ลูกหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้ หนูอาการแย่มากเลยค่ะหนู
นี่คือคลิปที่หญิงตั้งคันแปดเดือนครับ

ขอความช่วยเหลือเพื่อนำเธอส่งไปรักษาที่โรงพยาบาล
โดยคลิปนี้ถูกเผยแพร่ในเฟซบุ๊กอัญวุฒิโพอำภัย
ระบุข้อความบอกว่าอยากให้ฟังคลิปให้จบ

อย่างไรก็ตามเจ้าของเฟซบุ๊คได้โทรศัพท์พูดคุยกับคนประสานงานนะครับ
คอยให้ความช่วยเหลือผู้หญิงท้องคนนี้ก็คือคุณธัญพร
เล่าบอกว่าเย็นวานนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยจริงมารับผู้หญิงท้องแปดเดือนไปโรงพยาบาลแล้วนะ
แต่พอไปถึงโรงพยาบาลลำลูกกาครับ
ไปถึงเสร็จโรงพยาบาลไม่รับรักษา
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องนำตัวหญิงท้องคนนี้
กลับมาที่คอนโดกลับมาส่งคอนโด
แล้วตอนนั้นเนี่ยผู้หญิงที่ท้องอาการหนักครับ
แล้วลูกชายตัวเล็กที่คุณผู้ชมเห็นเธอกอดอยู่นี่นะ
ไข้สูงสี่สิบองศาเซลเซียสไม่รู้ชักหรือเปล่านะฮะ
นอกจากนี้เนี่ยคอนโดแห่งนี้เนี่ย
ยังมีผู้ติดเชื้ออีกหลายสิบรายรอการรักษาด้วยนะครับ
คุณธัญพรก็บอกว่าจะร้องเรียนเรื่องนี้
ไปถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานี
มันมีเสียงพูดคุยระหว่างเจ้าของเฟซบุ๊ค
กับคุณธัยพรฮะลองฟังดูหน่อยครับ
มาทำไมเขาไม่รับอยู่แล้ว อืม เขาพูดอย่างนี้ค่ะ โอ้โหทำไมเขาไม่ส่งต่อล่ะ คือที่ตึกเนี่ยค่ะ จะโดนปฏิเสธหมดเลย ไม่เคยได้การรักษาจากสาธารณสุขที่นี่
ตึกอะไรครับ อนามัยที่นี่ คือพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวผู้ว่า คอนโดเคหะลำลูกกาค่ะ ใช่ค่ะไม่รับคือแล้วพอไม่รับนะ คนเนี่ยเขาเขาอยู่แคมป์คนงานก่อสร้างพอเขามาอยู่บ้านเนี่ยเขาติดโควิดมาจากข้างในใช่ไหมคะ ครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
หน่วยกู้ชีพลาดสวายเข้าไปรับตัว

อีกทีนึงและคราวนี้ไปรับสามีด้วย

โดยในช่วงเช้าเด็กมีอาการหมดสติไปแล้วนะ
แต่ว่าเริ่มมารู้สึกตัวในภายหลัง
ประเด็นนี้เป็นการเรียกร้องขอความเป็นธรรม

ก็พยายามติดต่อถามไปที่ท่านภูมิ
ในการโรงพยาบาลลำลูกกาแต่ติดต่อไม่ได้ฮะนะฮะ

อย่างไรก็ตามนายแพทย์สุรินสืบซึ้ง
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานี
ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
สสจจังหวัดเข้าไปตรวจสอบ
กรณีของหญิงท้องแก่ในตั้งแต่ระยะแรกแล้ว
แต่พบว่าผู้ป่วยอยู่ในระดับสีเขียว
และที่ผ่านมาก็มีการโทรศัพท์พูดคุยติดตามอาการอยู่ตลอด
ส่วนคนท้องจะต้องการให้มีการดูแลเป็นพิเศษกว่า
คนปกติทั่วไปหรือไม่นั้นคุณหมอสุรินบอกว่า
ขึ้นอยู่กับการประเมินของเจ้าหน้าที่ฮะ
ขณะที่กรมอนามัยอันนี้น่าเป็นห่วงครับ

คนท้องแล้วติดโควิดอันนี้น่าห่วงคุณพระราพร

มีการเปิดเผยสถิติการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ในกลุ่มหญิงตั้งคันหลังคลอด
แล้วก็ที่คลอดลูกมีทารกแรกเกิดนะครับ
ตั้งแต่หนึ่งธันวาคมปีสองพันห้าร้อย
จนถึงสามกรกฎาคมที่ผ่านมา
มีหญิงตั้งครรภ์ติดเชื้อ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด รายครับ เสียชีวิต เก้า ราย ทารกติดเชื้อ สี่สิบ ราย และเสียชีวิต สี่ ราย
โดยพบว่าหญิงตั้งครรภ์ที่มีความเสี่ยงป่วยเป็นโควิด สิบเก้า เนี่ยจะมีอาการรุนแรงกว่าคนทั่วไปครับ
อีกทั้งยังเสี่ยงต่อคันเป็นพิษด้วย
และจะมีภาวะคลอดก่อนกำหนดก็ได้ด้วย

การดูแลผู้ติดเชื้อในแฟลตเคหะคลองสี่ลำลูกกา

ล่าสุดครับประหลัดฝ่ายความมั่นคง
อำเภอลำลูกกาและสาธารณสุขอำเภอนะครับ

ได้ออกคำสั่งให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่สีแดง

เบื้องต้นคาดว่าจะมีผู้ติดเชื้อ สามสิบเจ็ด ราย
และมีหกรายที่เป็นผู้ป่วยอาการหนักสีแดงครับ